ใกล้จะถึงวันเกิดของบิ๊กป้อม
พอทีนี้ก็จะมีหลายคนฉลองวันเกิดให้กับบิ๊กป้อมนะฮะ
เพื่อนร่วมรุ่มเตรียมทหารหกเนี่ย
วยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์ฮะ
เจ้าตัวเผยอายุเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าแล้ว
นอนอาจจะไม่ตื่นในวันพรุ่งนี้ก็ได้
ดังนั้นต้องรีบกันทำดีแล้วก็ขอให้ทุกคนรักใคร่กัน

ฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับบิ๊กป้อมนะครับ
และอายุย่างเจ็ดสิบเก้าแล้วเพราะฉะนั้นจะกลับมาใจผู้สูงอายุนอน อาจจะไม่ตื่นก็ได้พรุ่งนี้ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คน
ษาสุขภาพไว้แล้วก็ รักใคร่กันไว้อย่างเงี้ย
ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็หลานๆทุกคนนะครับที่มาอวยพรวันเกิด
ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่ง
ไทยก็ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ฮะ

นายกเลยหรือเปล่าเป็นนายกนอนมาว่า

ซึ่งเป็นการเลี้ยงรุ่นพบปะสังสรรค
ของนักเรียนเตรียมทหารรุ่นหกนะครับ

จัดงานวันเกิดล่วงหน้าให้กับพลเอกประวิทย์นะฮะ

สุขสรรค์วันเกิดรุ่นฝนแรก
เดือนสิงหาคมปีหกหกนะครับ
เพราะว่าที่เป็นรุ่นฝนแรกเพราะอะไร
เป็นชื่อรุ่นนักเรียนในร้อยรุ่นสิบเจ็ดนะ
ชื่อนี้ได้มาจากการถูกลงโทษในช่วงหน้าฝนพอดี

เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
และปีนี้นะฮะอายุเจ็ดสิบแปดปีเต็ม

ฉะนั้นกิจกรรมบางอย่างของผู้สูงอายุ

ว่านอนอาจไม่ตื่นก็ได้ในวันพรุ่งนี้ใครจะไปรู้
ฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและรักใคร่กันไว้อย่างนี้
ขอบคุณเพื่อนและหลานทุกคนที่มาอวยพรวันเกิด
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
จากนั้นก็ตัดเค้กแล้วก็เป็นเพลงรักกันไว้เถิด
จากนี้ภายในงานมีการทำป้ายที่มีภาพพลเอกประวิทย์พร้อมข้อความมีลุงมีเรานะ
อันนี้ห้ามสะกดผิดเลยนะถ้าป้ายนี้สะกดผิดไม่ได้นะ
เขียนว่ามีลุงมีเราฮะทำจากทางสมาคมคนรักลุงป้อมเนี่ย
ทำมาแล้วก็มาตั้งไว้ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ